หนุ่มสายบุญและสายมูตัวจริงเสียงจริงค่ะสำหรับหนุ่มก๊อตจิรพัฒน์นี่เลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะล่าสุดเขาไปร่วมพิธีบวงสวงที่คำชโนธ
บอกเลยว่างานนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากคุณผู้ชมดูบรรยากาศพิธีบวงสวง
เจ้าปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมาสิบอกเลยว่าอลังการมากจริงค่ะ
มีการตั้งโต๊ะบวงสวงเครื่องเส้นไหว้ว่ากันว่ายิ่งใหญ่ยิ่งดัง
ยิ่งปังนะคะคุณผู้ชมค่ะก่อนจะเริ่มพิธีบวงสวง
เวลาหกโมงเย็นอยากให้ดูภาพนี้สักนิดนึงค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมสังเกตท้องฟ้านะ
มันคล้ายกับลำแสงพญานาคเก้าเซียนหรือเปล่าดู
มันหมุนขึ้นแบบนี้
แล้วข้างบนเงาที่เป็นสีทองอย่างที่น้องพลอยบอกค่ะ
มันเหมือนแบบว่าเป็นเสียญพญานาค

ถูกค่ะหลายคนเห็นแบบพี่แจ๊คเลยนะ
งานนี้ก๊อตจิรพัฒน์เจ้าของเพลงพันปีที่รอคอย
และน้องเฟื่องฟ้าวราพรศิลปินร่วมค่าย

พร้อมกับถวายเสียงให้ปู่ย่าได้ฟังด้วย
ไปงานไปพิธีแบบนี้แน่นอนค่ะ
ต้องมีเลขเด็ดมาฝากชาวเรา
มันถือว่าได้ไปจริง
งานนี้หนุ่มก๊อตเนี่ยเขาจุดทูปมาฝากด้วย

มันเลือนลางมากเลย

เลขศูนย์และเลขหนึ่งใช่ไหมพี่แจ๊ค
ตายละคุณผู้ชมแจ๊กกะลีนไปดูไอ้ขาวอะ
หลายคนบางคนมองเห็นเป็นเลขห้านะ

แล้วแต่คุณผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรส่งมาบอกเราได้นะ
ไปกันต่อค่ะกับเจ้าประจำเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราพี่ใจแอ้นเชิญยิ้ม
ต้องบอกว่าสมกับเป็นนักแสดงตลกสายบุญสายมูตัวจริงเสียงจริงนะ
เพราะขอเสริมความเป็นสิริมงคลและความปัง
ด้วยการเดินทางไปกราบขอพร
หลวงปู่โสพลจารุวโน
เจ้าตัวเนี่ยเตรียมจะร่วมสมทบบุญในการสร้างวัดหลวงอรัญจังหวัดสะแก้วค่ะ

ใช่ค่ะล่าสุดพี่ใจแอ้นเดินทางไป

พร้อมกับตั้งใจไปรับพรเพื่อความเป็นสิริมงคลจากหลวงปู่โสพล

แน่นอนค่ะกลายเป็นธรรมเนียมประจำตัวของพี่ใจแอ้นไปแล้วแหละ
เวลาไปทำบุญนอกจากจะเอาบุญมาฝากแล้ว
มันต้องมีตัวเลขนี่

เลขรอบนี้มองง่ายอ่านง่ายอยู่นะคุณผู้ชมนะ
ไหนก็ปังกันแล้วก็ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันต่อเลยนะ
สำหรับลูกทุ่งสาวเลือดสุพรรณน้องเป่าเป่าวลีค่ะ
หยิบจับอะไรก็ดูดีไปหมดเลยนะ
ล่าสุดน้องเพิ่งคว้ารางวัลเพชรในเพลงค่ะ

บ้านหลังใหม่ที่ลงขันกับสามีหนุ่มเอิร์ทนี่นะ

ใกล้จะเสร็จแล้วเขาบอกว่าสร้างแบบสบาย
ฟิลสไตล์บ้านสวนอยู่กับธรรมชาติทุ่งนา
แล้วก็มีบึงเอาไว้ให้คุณพ่อหาปลาด้วยนะ
น้องเปล่าเนี่ยบอกว่าจริงแล้วบ้านหลังนี้
ถือว่าเป็นบ้านหลังแรกของเธอกับสามีเลยนะ
คือบ้านที่กรุงเทพเป็นบ้านของคุณเอิร์ทเขา
ส่วนบ้านเนี่ยเป็นบ้านคู่กันนะฮะ

ดีวันขึ้นบ้านใหม่ยังไม่มีนะคะ
แต่ที่ได้มาแล้วคือเลขที่บ้าน

เป็นที่แรกมาเลยบอกว่าพี่จ๋า

ไปฟังชัดเน้นจากปากน้องเป๋ากันเลยจ้า
น่าจะเป็นบ้านหลังแรกของเอิร์ธกระเป๋าค่ะ

เจ้าพ่อน้ำสองพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะ
ใบ้เลขเด็ดเก่งเจ้าเก่าเจ้าประจำ
ล่าสุดเอฟซีที่ติดตามบอกเลยว่าตาลุกวาวมาอีกแล้ว
ถึงจะมาเยอะแต่ว่าถ้าเราชักเลือกเราจะถูก
มนต์สิทธิ์นะโพสต์ภาพตัวเลขเอาไว้หลายตัวด้วยกันค่ะ

หนึ่งสี่ห้าอย่างนี้สี่หนึ่งแปดอย่างนี้

รวมไปถึงเลขลอตเตอรี่หกตัว
คุณผู้ชมอันนี้รวมมาแล้วก็ได้หลายตัวอยู่
หรือเป็นตัวเลขจากป้ายบอกทาง
คุณผู้ชมดูนะพี่มนต์สิทธิ์แกเดินทางบ่อยไง

บอกเป็นป้ายบอกหลักกิโลเมตรหรืออะไร

เอาละกันที่สำคัญพอหอมปากหอมคอแล้วกันเด้อ